เดี๋ยวเราไปดูงานเก็บตกแล้วกันงานแต่งคุณมิวนิษฐานะคะ
มีหลายโมเมนต์เหลือเกินที่ให้น่าจดจำนะจ๊ะ
แต่ตอนนี้ขอโฟกัสไปที่คิมเบอร์รี่ก่อนแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเป็นคู่ที่คว้าช่อดอกไม้จากเจ้าสาวได้ไปครอง

เหมือนไม่มีใครแย่งเลยเธอได้รับคนเดียวเลย
มาวินมากเลยเดี๋ยวฟังเสียงนิดนึงนะคะ

เหมือนเป็นดอกไม้แบบประเคนให้เลย
อีกนิดคือก็จะไปยื่นยัดใส่มือแล้วแหละ
แต่ก็มีบางคนมันไม่แบบเขินนะคะ
ซึ่งคิมเนี่ยถึงก็ออกปากว่านี่คือช่อที่สองแล้วที่ได้นะคะ
ช่อแรกคืองานแต่งพี่เป๊กกับพี่นิวค่ะ
จังหวะที่คว้าได้หันไปดูแฟนหนุ่มอย่างมากปริน
คือแบบว่าปาดเหงื่อกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
จะได้จะเห็นได้ว่าเจ้าสาวคนต่อไปเนี่ย
ของวงการนะจะเป็นคิมหรือเปล่านะคะเดี๋ยวฟังคิมพูดบนเวทีนะคะ
เมื่อคืนนี้แหมน่ารักทีเดียวไปฟังค่ะ
โอ้น่ารักทีเดียวนะขออวยพรนะคะเป็นเจ้าสาวคนต่อไปแล้วกัน
แล้วก็อีกหนึ่งความประทับใจจากงานฉลองมงคลสมรสเมื่อคืนนี้นะ
ต้องยกให้กับคู่บ่าวสาวเลยจัดเต็มค่ะโชว์ after party
สนุกสุดค่ะแล้วก็มีการมา entertain แขกนะ
แบบนอนสต๊อปค่ะเดี๋ยวไปชมภาพบางช่วงบางตอนกันนะคะ
คุยทั้งอำเภอเพื่อมิวคนเดียว น่ารักมากคู่นี้นะคะ